สมัยที่พวกเรายังคงเป็นเด็ก
อาจจะนานมากแล้วจำอะไรกันไม่ได้
ดังนั้นไปหวนย้อนคืนความหลังด้วยกันค่ะ

ก็คิดถึงวัยเด็กกันเลยทีเดียว

จึงอยากจะพาคุณผู้ชมไปย้อนวัย
หวนคิดถึงวันวานในช่วงอดีตช่วงวัยเด็ก
กับการละเล่นของเด็กไทยยุค เก้าสิบ หาดูยาก
จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่การละเล่นชนิดแรก
กับโมราเรียกชื่อการละเล่นสุดฮิตของเด็กยุค เก้าสิบ
ดูแล้วก็คิดถึงช่วงวัยเด็กจริงเลยนะครับ

ต้องเคยเล่นการละเล่นนี้มาแล้วทั้งนั้น
การละเล่นนี้มีชื่อว่าโมราเรียกชื่อนั่นเอง
ที่เด็กสมัยก่อนนิยมเล่นในช่วงยามว่าง
โดยการละเล่นนี้ต้องมีผู้เล่นห้าคน
ซึ่งจะมีผู้เล่นคนที่ได้สิทธิ์ในการโยนลูกปิงปองขึ้นฟ้า
พร้อมเอ่ยชื่อผู้เล่นคนอื่นในทีมหนึ่งคน
หากผู้โดนเรียกชื่อไม่สามารถรับลูกปิงปองได้
จะต้องถูกผู้เรียกชื่อนั้นเชิญขึ้นขึ้นแท่น

หากผู้ที่โดนปลาลูกปิงปองใส่เกิดรับลูกได้แล้วก็
ผู้ที่ปลาลูกปิงปองจะต้องถูกทำโทษด้วยการยืนขาชิด
และโดนผู้ที่รับลูกได้ปาปิงปองอัดน่องนั่นเอง
โอ้ยเจ็บนะโอ้ยเยโอ้ยเย
มาต่อกันที่การละเล่นสุดมันอย่างหนอนคว่างเกิบ
การละเล่นโบราณของชาวอีสาน

การละเล่นนี้คุณผู้ชมในกรุงเทพอาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะครับ
แต่ถ้าใครเป็นเด็กชาวอีสานที่เกิดในยุค แปดสิบ
รับรองว่าจะต้องคุ้นชินเป็นอย่างแน่นอน
เพราะนี่คือการละเล่นสุดฮิตของเด็กชาวอีสาน

หรือมีชื่อกลางว่านอนคว่างเกิบนั่นเอง
โดยแต่ละทีมจะต้องแบ่งผู้เล่นเท่ากัน
จากนั้นก็จะเอารองเท้าหนึ่งคู่มาตั้งเรียงเป็นชั้น
โดยให้แต่ละทีมมาสลับกันเอารองเท้าของตัวเอง
ปลาใส่ให้โดนรองเท้าที่ตั้งอยู่ให้ล้ม
หากทีมไหนปารองเท้าล้มได้ก่อน
มีสิทธิ์เอารองเท้าไล่ปลาทีมที่แพ้ในเขตที่จำกัด
หากปลารองเท้าใส่ทีมที่แพ้ได้ไม่ครบทุกคนแล้วก็
ทีมที่โดนปลารองเท้าใส่จะถือว่าเป็นทีมที่ชนะไป
แล้วมีสิทธิ์ลงโทษทีมนั้นได้หนึ่งข้อนั่นเอง
ทั้งหมดนี้ก็เป็นความสนุกสนานของการละเล่นของเด็กไทยในยุค เก้าสิบ
ที่หาชมได้ยากในสมัยนี้หากเด็กยุคนี้จะนำเอาไปเล่นบ้าง
คนยุคเก่าแบบเราก็ยินดีมากนะจ๊ะ